ก็น่าปวดหัวเหมือนกันนะคะกับความดังที่ถาโถมเข้ามาสำหรับพี่โป๊ปธนวัฒน์นั่นเองค่ะ
เขาบอกว่ากำลังจะมีข่าวดีที่ว่าจะได้กลับมาเล่นละครกับคู่จิ้นอย่างเบลล่าอีกครั้ง
แต่ข่าวดีที่ว่าที่กำลังจะกลับมาก็มาพร้อมเรื่องปวดหัวเหมือนกัน
ไม่มันมีแฟนมิติ้งแล้วปรากฏว่าไปพูดบนเวทีพูดแซวกันเล่น

แซวแบบว่าอยากร่วมงานกับพี่พีคือเขาบอกอยากให้ร่วมงานกันนะคะ

ใช่แฟนคลับบอกว่าอยากให้ร่วมงานกับพี่เวียแล้วพี่โป๊บอกว่ามันร่วมไม่ได้มันคนละช่อง

นั่นแหละก็เลยมันมีดราม่านิดนึงว่าอยากจะเชียร์ให้เบลล่าร่วมงานกับเวียมากกว่าแล้ว
แต่ก็เข้าใจเนาะเบลล่าอยู่ช่องหนึ่งเวียอยู่ช่องหนึ่ง
ก็ไม่รู้ว่าจะมาร่วมงานแบบงานละครอย่างนี้ด้วยกันได้ยังไงนะคะ
ไม่รู้ว่า เอฟ ซี ฝั่งไหนจะมีขุนเคืองอะไรยังไงกันบ้างเดี๋ยวไปฟังพี่โป๊ปดีกว่าค่ะ
ก็ไม่ได้เอ่ยชื่อใครนะใครไม่เข้าใจไม่เป็นไรครับผม
ก็ผมก็แค่ทำงานแล้วก็เป็นแค่มุกให้น่ารักเฉย

ก็จริงก็อยากร่วมงานกับเวียนะ
เออว่าก็ทำงานกันได้นะ

มีอะไรนะคะรอภาพยนตร์สักเรื่องเอาพี่โป๊ปกับพี่เวียมาเจอกัน ก็ต้องทำงานด้วยกันได้สิเขาไม่ได้ทะเลาะอะไรกันเนาะ